เหตุโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่ชะอำเพชรบุรีนะฮะ

ก็คนร้ายที่ไปก่อเหตุยิงอดีตภรรยาเสียชีวิตในภูวิลล่า

แล้วก็หลบหนีไปล่าสุดวันนี้เนี่ย

ขวามือก็คือผู้ที่ถูกในเจี๊ยบเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนะครับ

ตามไปที่บ้านพักในภูวิล่าที่ชะอำเพชรชบุรีนะฮะ
เธออุตส่าห์ไปหลบอยู่หลังบ้านนะฮะ ค่ะ
ตรงซอกเล็กอะกะว่ารอดแล้วนะ

แล้วก็จะมีพื้นที่หลังบ้านเนี่ยไปเปิดบานเกร็ดห้องครัวเห็นเนี่ยยิงเขาเลยนะฮะ

นายธีรศักดิ์จบไพรหรือว่าในเจี๊ยบนะครับ
ผู้ต้องหาคดีฆ่าผู้อื่นนะครับ
ตอนที่ถูกคุมตัวมาผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามมูลเหตุในการก่อเหตุนะครับ
แต่ในเจี๊ยบไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
ก็มี คุณเบียร์นะครับที่เป็น อดีตแฟนของผู้ตายนะฮะ
ก็คือนางสาวคณิตถาสุวรรณลือหรือว่านิดนะครับ
นี่ฮะที่มาตะโกนเรียกไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบอยู่เนี่ยฮะ

พร้อมกับถามว่าแล้วลูกเขาล่ะจะทำยังไง
เพราะว่าคุณนิดเนี่ยเขามีลูกนะฮะ
กับอดีตสามีมีลูกสามคนนะครับ
สุดท้ายก็ต้องพยายามกันกันไว้นะฮะ

คุณเบียบอกว่าเคยคบหาอยู่กินกับคุณนิดผู้ตายมานานนับสิบปีนะครับ

แล้วก็รู้จักกับเจี๊ยบดีนะ

เจี๊ยบเนี่ยเคยบอกว่าถ้าเกิดนิดไม่คบกับในเจี๊ยบเนี่ยจะต้องตาย
ซึ่งตอนนั้นพอเห็นหน้าในเจี๊ยบแล้วเนี่ย
นึกถึงหน้าลูกสามคนที่ต้องกำพราแม่
ก็เลยตะโกนเรียกแล้วก็อยากจะถามนะฮะ
ตอนนี้อยากให้ในเจี๊ยบได้รับกรรมที่ทำเอาไว้อย่างถึงที่สุด
ก่อนที่จะคุมตัวมาตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เจี๊ยบนี่ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจที่สพด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะฮะ
ก่อเหตุที่ชะอำเพชรบุรีแล้วหลบหนีไป
หลังจากตำรวจได้หลักฐานเป็นรถกระบะ ที่มีลักษณะแต่งซิ่งนะฮะ
ที่ขับเลี้ยวเข้าไปในซอยภูนวิลล่าเมื่อห้าทุ่มหกนาทีของวันเกิดเหตุนะครับ
เมื่อคืนวันก่อนแล้วก็ขับออกมาตอนห้าทุ่มยี่สิบหกนาที
นะครับนี่ฮะ ตำรวจตามจนเจอรถนะครับ
แล้วก็ยอมออกมามอบตัว หลังจากนั้นทางสพด่านมะขามเตี้ยก็คุมตัว
มาส่งที่สพชะอำท้องที่เกิดเหตุ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีพลโนตรีปิตินฤขัดพิชัย
ที่มาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่อุกชะกันบอกว่า
ตำรวจแจ้งข้อหากับในเจี๊ยบคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาเรื่องอาวุธปืนต่างนะครับ
ไม่อนุญาต ให้ประกันตัวนะฮะในชั้นพนักงานสอบสวน
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าในเจี๊ยบเคยต้องโทษคดียาเสพติด
และคดีอาวุธปืนเมื่อปีหกสี่ด้วย ตัวของในเจี๊ยบกับทางผู้ตาย
คบหาอยู่กินกัน แบบสามีภรรยาแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ
จากนั้นก็เลิกกันแยกกันอยู่ได้สักหนึ่งปี โดยตอนที่แยกกันไปแล้วเนี่ย
แต่ในเจี๊ยบมักตามหึงหวงนะฮะแล้วที่ผ่านมาตอนที่คบกัน
วันเกิดเหตุในเจี๊ยบเนี่ยรู้ว่าผู้ตายไปเที่ยวภูวิลล่า
ที่ผู้ตายลงเอาไว้ก็เลยขับรถกระบะตามมาหา
โดยตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าจะมาพาตัวเขากลับไปนะฮะ
แต่ผู้ตายเนี่ยหลบซ่อนหลบหนี
พอไปหาเจอเนี่ยก็เลยโมโหแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิต
คือเรื่องนอกใจเนี่ยเขาไม่ได้ให้การนะครับ
แต่เขารู้สึกไม่สบายใจเวลาเห็นผู้หญิงออกมาเที่ยว ข้างนอกนะครับ
แล้วก็เขาก็เชื่อว่าน่าจะมาแอบคบกับ ผู้ชายคนใหม่นะครับ
วันนี้มีน้องสาวของในเจี๊ยบนะฮะ
ที่เขามาดูพี่ชายเขาที่โรงพักเนี่ยมาเยี่ยมพี่ชายเขา
เขาบอกเขาขอพูดในมุมพี่ชายเขาหน่อย
น้องสาวเนี่ยนะบอกว่าที่พี่ชายเธอทำไปเนี่ย
เชื่อว่าพี่ชายเนี่ยคงทำไปเพราะความโกรธแค้น
โดยเฉพาะเรื่องเงินที่ผู้ตายเอาไปจากพี่เธอ
แล้วผู้ตายชอบยั่วให้พี่เธอเนี่ยโมโห
เลิกกันไปก็ชอบมาพูดให้ฟังเรื่องมีแฟนใหม่
ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วตัวของนิด กับพี่ชายเธอก็คือในเจี๊ยบ
ความจริงยังไม่ได้เลิกลากันเธอบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
เธอก็เลยออกมาบอกว่าเนี่ยในมุมของพี่ชายเธอมันเป็นอย่างนี้
ซึ่งเขาเคยหลอกเงินคุณเจี๊ยบไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น
ใช่ค่ะเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยเขาลอกเงินไปเยอะมาก
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่คุณเจี๊ยบต้องทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะล่าสุดนี้เงินก้อนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เขาบอกเขาจะเอามาคืน
แล้วเขาก็พลิกแพงไม่มาคืนเอาเงินไปเที่ยวกับผู้ชายคนนี้
ประมาณหลักเท่าไหร่ได้ที่พี่ชายเราเสียเงินกับผู้หญิงคนนี้

อ่ารวมรวมแล้วเป็นหลักล้านนะคะ
นี่น้องสาวผู้ต้องหาออกมาพูดนะฮะ แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณนิดที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
เพราะเธอไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ
คือคนเป็นเนี่ยจะพูดยังไงก็ได้แต่คนตายเขาไม่มีสิทธิ์ชี้แจง

หรือจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรอ้างเรื่องอะไรเนี่ย
แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาชีวิตเขาไม่ใช่เหรอ

ทุกผู้ชมครับในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
อย่างที่ท่านตามข่าวมาตลอดที่ภูวิลล่าที่เกิดเหตุเนี่ย
คุณนิดเข้าไปกับกลุ่มเพื่อนนะครับ
หนึ่งในนั้น ก็คือแฟนที่กำลังคบหากันอยู่นะฮะ
ซึ่งเขาบอกกับเราว่าเขาคบหากับ คุณนิดมาหนึ่งปีนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่ทางฝั่งน้องสาวผู้ต้องหาบอกความจริงยังไม่ได้เลิกกันเนี่ย

เพราะคุณนิดเนี่ยเลิกกับนายเจี๊ยบมาเป็นปี
วันเกิดเหตุที่ภูวิลล่า ที่ ในเจี๊ยบตามนิดมาเนี่ย ก็อาจจะ ตามแต่ว่าผมไม่เคยเห็นครับไม่เคยมีให้
ตอนที่มาถึงบ้านเนี่ยเขาเป็นคนไปเปิดประตูเองนะ
แล้วในเจี๊ยบก็มาถามหานิด
ซึ่งเขาบอกเองว่านิดไม่อยู่เพราะเขารู้แล้วว่าเนี่ยคือแฟนเก่าของนิด

แต่ว่าตัวในเจี๊ยบเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือแฟนใหม่
เขาบอกถ้าเกิดว่าในเจี๊ยบรู้ว่าเขาคือแฟนใหม่ของนิดเนี่ยนะ
แล้วเจอหน้าวันนั้นที่เขาเปิดประตูบ้านว่าเอ๊ะใครมาเนี่ย

ส่วนที่ภูวิลล่าที่เกิดเหตุนะครับที่ชะอำเพชรบุรีนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของผู้ตายมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ

พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คุณพ่อนะฮะคุณพ่อของคุณนิดนะครับอายุหกสิบสามปีคุณพ่อชาตรี มาเรียกลูกสาวกลับบ้าน
แล้วก็บอกว่าชาติหน้าเนี่ยขอให้ได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีก
คุณพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ คือลูกสาวเนี่ย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากคุยไม่อยากเจอหน้าในเจี๊ยบด้วย
โกรธดิ ลูกเราทั้งคนใช่ป่ะ